แต่ทีนี้แปลกแหวกเอ๊ะวันนี้จะพาไปดูเรื่องราวที่แปลกแต่จริง
เป็นพระพุทธรูปแปลกที่มีถึงเก้าสี

ไปหาคำตอบกันกับช่วงแปลกแหวกเอ๊ะ
ตลอดข่าววันนี้มีเรื่องราวทั้งแปลกแวกเอ๊ะ
จนชวนงงปนสงสัย
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้ง
วันนี้ผมอยู่ที่วัดเขาช่องพัฒนาราม
อำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยเขามีพระพุทธรูปแปลก
แต่ว่าไม่รู้มันแปลกยังไงนะครับ
แต่ที่ผมเห็นเนี่ยตอนนี้เหมือนจะมีเทียนหลากสี

ถ้างั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ

ประจำวันเกิดค่ะแล้วดำนี่เกิดวันสีอะไรฮะ

พุธกลางคืนนี่พุธกลางวันค่ะ
นี่คือวันจันทร์นี่วันอังคารค่ะ
แล้วถ้าวันอาทิตย์ก็สีแดงนี่ค่ะ
ประจำวันไม่ได้ก็ใช้สีข้าวค่ะ

เขามี story แต่ว่าเราต้องถามต่อครับ

ทำไมเราถึงต้องเลือกเทียนตามสีนะครับ
จะไปไหว้พระพุทธรูปเก้าสี่ครับ

ไปเดี๋ยวเราไปตามหาคำตอบนี้กันเลยดีกว่าครับ

นี่ครับพระพุทธรูปมีหลากสีมากเลย

แต่ว่าอยากรู้ที่มาที่ไปของพระพุทธรูปเก้าสีนี้แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวเราไปถามเจ้าอาวาสกันดีกว่าครับ
ว่าทำไมพระพุทธรูปที่นี่ถึงมีเก้าสีแบบนี้นะครับ
และตอนนี้ครับเราก็อยู่กับท่านพระครูประหลัดเฉลิมแล้ว

ท่านครับอยากจะทราบที่มาที่ไปของพระพุทธรูปเก้าสีนี้ครับ
พระพุทธรูปเก้าสีเนี่ยมีชื่อว่าพระพุทธวัญชนะ
ก็คือเป็นชัยชนะแห่งประจำวัน
ก็คือเป็นสีประจำวันของแต่ละวันนั่นเอง

แล้วก็ที่เพิ่มมาอีกสีหนึ่งคือสีที่คนจำวันเกิดไม่ได้

เพื่อขอทรัพย์ขอความโชคดีมีลาบอะไรพวกนี้ครับ
ท่านครับถามนิดนึงครับว่าทำไมถึงคิดสร้างพระพุทธรูปเก้าสีนี้ขึ้นมา

ที่เราสร้างเป็นสีสีเนี่ยก็คือให้จำง่าย

ในประเทศไทยมีวัดไหนที่เขาทำบ้างไหม
ก็โดยส่วนมากเนี่ยพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์

แล้วก็พระแก้วมรกฏที่เขาหล่อกันในสมัยนี้นะครับ

แล้วทำไมถึงต้องใช้เทียนตามสีพระพุทธรูป
ก็คือเทียนเป็นแสงสว่าง
ทำให้มีแสงสว่างในชีวิตตัวเอง

นี่นะครับชาวบ้านเข้ามาสักการะกราบไหว้มากมายเลย
เดี๋ยวเรามาถามเขาดีกว่าว่าเขาขออะไรกันนะครับ

จะสบายใจแล้วก็สำเร็จรู้ล่วงไปได้ดีครับ
นอกจากพระพุทธรูปเก้าสีแล้วครับหลวงพ่อ

ก็จะมี บ่วงนาคบาทสิบสองราศี
ก็จะเป็นความเชื่อของคนโบราณ

คือมีเก้าสีในลักษณะของสีประจำวัน
แล้วอีกสามสีเนี่ยก็จะเป็นสีเงินสีทองสีหน้า

ใครได้เดินลอดบ่วงนาคบาศนี้เนี่ยก็
วันนี้ต้องบอกเลยว่าแปลกมากเลยนะครับ
ได้มาดูพระพุทธรูปเก้าสีแล้วก็บ่วงนาคบาท
วันนี้ต้องขอกราบนามัศกาล
ขอบคุณหลวงพ่อมากเลยนะครับ
ต้องบอกเลยว่าพระพุทธรูปเก้าสีที่นี่
แปลกและสวยงามจริงนะครับ
ใครที่อยากจะมาเรียนเชิญได้เลยครับ

ที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรีครับ
วันนี้ผมจูด้งและแปลกแหวกเอ๊ะต้องลาไปก่อนแล้ว